มาต่อกันที่กรณีของอดีตพระกาโตะกันนะคะ
ก็คงจะต้องมีการตรวจสอบเส้นทางการเงินค่ะ
เพราะว่าเจ้าคณะจังหวัดนครศรีธรรมราชตอนนี้เตรียมเตรียม
ที่จะตรวจสอบเส้นทางการเงินแล้วนะคะ
เพราะว่ามีการโอนเงินให้ศรีกาขณะที่เป็นพระค่ะ

พระครูสิริธรรมารัฐเจ้าคณะจังหวัดนครศรีธรรมราช
เปิดเผยบอกว่าหลังจากพระกาโตะได้ลาศิกขาไปนั้น
ในส่วนของพระวินัยไม่ต้องตรวจสอบแล้ว
แต่จะมีการตั้งคณะกรรมการของวัด
และคณะกรรมการของอำเภอตรวจสอบทรัพย์สินของวัด
ว่ามีอะไรศูนย์หายไปบ้างหรือเปล่า
แต่ทราบว่าอดีตพระกาโตะใช้เงินส่วนตัว

กับสำนักพระพุทธศาสนาจังหวัดนครศรีธรรมราชด้วย
ส่วนการกลับมาบวชอีกนั้นไม่สามารถทำได้
เพราะขาดจากความเป็นสงฆ์ตั้งแต่เสพเมถุนแล้ว
ตลอดชีวิตไม่สามารถบวชได้

ถ้าหากพระอุปัชชารูปไหนบวชให้ก็จะมีความผิด

ก็คือเรื่องที่บอกว่ามีพระผู้ใหญ่พยายามช่วยเหลืออดีตพระกาโตะ
ทั้งเรื่องจ่ายเงินให้ศรีกาหรือจ่ายเงินให้นักข่าว
เรื่องนี้ท่านบอกว่าท่านไม่มีข้อมูลค่ะ
ตรวจสอบทรัพย์สินของวัด
แต่ว่าท่านก็เมื่อเมื่อตะกี้เห็นท่านออกรายการว่าท่านไม่ได้โอนวัดไปใช้
แต่ว่ากรรมการเขาก็ตั้งสอบตามปกติของวัดอยู่แล้ว
อันนั้นสอบสอบเรื่องทรัพย์สินของวัดว่ามีอะไรสูญหายอะไรต่างเนี้ย
แต่ว่าคงจะไม่มีปัญหาอะไรเพราะเงินวัดเองคงเบิก
เบิกเอาไปใช้อะไรไม่ได้มันต้องมีกรรมการอยู่
แต่ส่วนเรื่องของพระวินัยนี้ก็คือจบไปแล้วไม่มีอะไร

เพียงแต่อาจจะทำเป็นมติแจ้งไว้สำนักพุทธเรื่องนี้
ขณะที่นักวิชาการด้านพุทธศาสนาอาจารย์จตุรงค์จงอาสานะคะบอกว่า
แม้อดีตพระกาโตะจะอ้างว่าเงินที่ได้มาเป็นเงินส่วนตัวจากการเทศ
แต่สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติมีเจ้าหน้าที่นิติกร
และมีอำนาจในการตรวจสอบทั้งร้องทุกข์กล่าวโทษ
สอบสวนเส้นทางการเงินเพราะฉะนั้นก็ควรเร่งดำเนินการ
จะได้รู้ว่าเงินที่เอาไปใช้เนี่ยเป็นเงินส่วนตัวหรือเงินวัดนะคะ
และนอกจากนี้ถ้าไปย้อนตรวจสอบในเพจเฟซบุ๊ก
ก็จะเห็นว่าอดีตพระกาโตะมักโฆษณาตัวเอง
ในฐานะรักษาการเจ้าอาวาสมีการโพสต์ข้อความ
ชักชวนทำบุญเข้าวัดแสดงเจตนาชัดเจน
เพราะฉะนั้นพระผู้ใหญ่ที่มีอำนาจ
ต้องตรวจสอบเพราะเข้าข่ายความผิดตามมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด
ฐานละเลยการปฏิบัติหน้าที่
ส่วนการศึกไปก่อนนั้นเป็นเรื่องของธรรมวินัย
เป็นคนละส่วนกับคดีอาญาค่ะ
เขาทำงานบน เฟซบุ๊ก สามเพจที่เขาทำอยู่เนี่ยเขาเคลมว่าเขาเป็นรักษาการเจ้าอาวาส แล้วเขาก็โพสต์บัญชีวัดเพ็ญญาติ คำถามมันมีอยู่
พุทธก็ดี หรือคณะสงฆ์จังหวัดนครศรีธรรมราชก็ดีก็ควรจะต้องตรวจสอบครับ

สรุปแล้วเนี่ยไอ้เงินที่เอาไปให้คนนั้นคนนี้เนี่ย

รักษาการเจ้าอาวาสวัดเพ็ญญาณ

เป็นเงินที่ผิด ดังนั้นสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ต้องมีคำตอบให้กับประชาชนคนไทยครับ

ก็ ทีมข่าวไทยรัฐของเราก็เดินทาง
ไปพื้นที่ที่วัดแห่งหนึ่งเพื่อที่จะไปตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยนะคะ
ครับส่วนอีกประเด็นนึงนะครับ
พี่สื่อมวลชนที่นครศรีธรรมราชเขาไม่ยอมนะ
ไม่ยอมหลังจากอดีตพระกาโตะเนี่ยออกมาบอกว่า
มีการเตรียมจะจ่ายเงินปิดข่าว
จ่ายให้ทีมข่าวไหนก็ไม่รู้แหละ
จะจ่ายให้สามแสนบาทครับ
นี่แหละฮะเขาไม่ยอมกันครับคุณผู้ชมครับ
การเปิดเผยครั้งนี้เนี่ยนะสืบเนื่องมาจากสองเมษาที่ผ่านมานะครับ
ออกมายอมรับบอกว่าเตรียมเงินเอาไว้สามแสน
จะจ่ายให้นักข่าวโดยมีผู้ประสานงาน
คือคนกลางคนนึงแล้วยืนยันว่า
ได้จ่ายเงินดังกล่าวไปให้คนกลางแล้วนะ
เพื่อจะเอาไปให้จ่ายต่อให้กับนักข่าวนะครับ
แล้วเรื่องนี้ไม่ต้องไปถามหาสลิปหรือใบเสร็จ
เขามีรายงานว่าเตรียมเป็นเงินสดไป
เมื่อวานนี้นายยุทธนาแต่งวง
นายกสมาคมสื่อมวลชนนครศรีธรรมราช
แล้วก็นายภัยทูลอินทศิลานะครับ
ประธานศูนย์ข่าวนคร ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

ที่สพเมืองนครศรีธรรมราชบอกว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะ
นะฮะตลอดจนการให้สัมภาษณ์ดังกล่าว
ทำให้สื่อมวลชนที่ทำหน้าที่
ขุดคุยเปิดโปรงความเฉาในวงการผ้าเหลืองครั้งนี้
พวกพี่เขาต้องเสียหายนะครับ
ล่าสุดนายยุทธนาและนายภัยทูลเนี่ย
ออกมายืนยันประเด็นดังกล่าวอีกครั้ง
ผ่านสถานีโทรทัศน์ช่องหนึ่งระบุว่า

ทำตัวเป็นคนกลางนะครับมาหาถึงบ้านเลยนะ
หารือว่าต้องการให้ปิดข่าวนะครับ
ตอนนั้นที่พระกาโตะกับศรีกาเนี่ยปิดข่าวให้หน่อย
เสนอเงินให้ยุติการนำเสนอนะครับ
แต่ก็ปฏิเสธไปเพราะบอกว่ามันกระทบจัญญาบันวิชาชีพ
จะเอาเท่าไหร่ก็ให้บอกมาลองเคลียร์ดู

อยู่ที่คนกลางมั้งถ้างั้น

นายกาโตะก็บอกว่าเงินเนี่ยเบิกออกมาแล้ว
แล้วก็ยังไม่ได้รับคืนเช่นกันเงินอยู่ไหนครับคุณผู้ชมครับ
ส่วนนักข่าวในจังหวัดนครศรีธรรมราชยอมรับบอกว่ากระแสข่าวดังกล่าวนะครับ
กระทบต่อมุมมองในการทำหน้าที่สื่อมวลชน
ล่าสุดนักข่าวกลุ่มสมาคมผู้สื่อข่าวนครศรีธรรมราชไปแจ้งความเหมือนกัน
แล้วก็มอบหลักฐานเพื่อเป็นประโยชน์ให้แก่ตำรวจ
ตรวจสอบนักข่าวที่คาดว่าจะเกี่ยวข้องกับการรับเงิน สามแสน บาทจริงหรือไม่
สิ่งที่อยากจะทำก็คืออยากจะทำความจริงให้ปรากฏ
ถ้าสมมุติว่ามีสื่อคนไหนรับคือคนนั้นก็ต้องว่ากันไปตามกระบวนการถูกไหมคะ
อย่าให้คนอื่นต้องเสียชื่อไปด้วยนะคะ
ซึ่งตอนนี้ก็พอจะรู้ที่มาที่ไปหลายๆเรื่องซึ่งก็มอบหลักฐานทั้งหมดให้กับตำรวจไปแล้ว
แต่ว่ามีน้อง ผู้สื่อข่าวท่านหนึ่งเมื่อวานเพราะว่าจบรายการปุ๊บก็โทรไป ที่ต้นตอ
ก็ได้มีการสอบถามกันตรงๆแล้วก็อาจจะตั้งตัวไม่ทันก็มีการเล่าออกมาในคลิปนะคะ
ก็ก็มีการมอบให้กับตำรวจไปหมดแล้ว
มีการเอ่ยชื่อ ผู้สื่อข่าวที่เขา จะไปคุยหรือจะไปเคลียร์อะไรประมาณนี้ค่ะ
แต่ว่ามันก็ว่ากันไปตามกระบวนการนะคะ
จากข้อมูลที่สืบได้เนี่ยคุณผู้ชมครับทำให้ทีมข่าวไทยรัฐนะครับไปที่วัดแห่งหนึ่ง
ที่บอกตัวกลางอยู่วัดตัวกลางอยู่วัดเนี่ย
ปรากฏว่าไปนะฮะปรากฏว่าไม่เจออะไรครับนะครับ
ไม่เจออะไร จะเป็นพระรูปเดียวกับที่มีการอ้างชื่อผ่านรายการโทรทัศน์หรือเปล่า

มาดูเรื่อง